กันนะครับคดีที่เกิดขึ้นที่บึงกาล
เพราะว่าเจ๊แดงเจ้าของร้านขายของชำ
นอนพักอยู่ในบ้านปรากฏถูกคนร้ายเนี่ย
่องเข้ามาฆ่าปาดคอจมกองเลือดเลยนะฮะ
คดีนี้ผ่านมาห้าวันท้ายที่สุด
ตำรวจสามารถคลี่ปมได้แล้ว
และสามารถที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก่อนหน้านั้นเราคิดว่าผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายใช่ไหมฮะ

ครับถึงมีแรงมีกำลังในการฆ่าเจ๊แดง
ปรากฏว่าผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะความคืบหน้าเหตุฆาตกรรมนางอนัญญาบุญปากดี

เจ้าของร้านขายของชำในหมู่บ้านบ้านโป่งไฮที่
ตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ถูกพบเป็นศพนี่จมกองเลือด
ถูกฆ่าปาดคอฮะเสียชีวิตอยู่ตรงโซฟาภายในที่พักนะครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยสามรายที่นั่งดื่มกินอยู่ข้างบ้านเจ๊แดง

หนึ่งในนั้นครับก็คือสาวธอม
ชื่อว่านางสาวสะสิทรสืบสอนหรือว่าน้อยนาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถือว่าเป็นคนสนิทของเจ๊แดงด้วยนะ
จากการสอบสวนสุดท้ายแล้วน้อยหนารับสารภาพ
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าเจ๊แดง
โดยก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน

มาเวลาสามทุ่มครึ่งได้ขอยืมรถจักรยานยนต์ของเจ๊แดงออกไปธุระ
กลับมาอีกทีประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับ
พอเอากุญแจรถจักรยานยนต์ไปคืนเจ๊แดง
ก็ถูกเจ๊แดงต่อว่าจึงเกิดการโต้เถียงทะเลาะกันขึ้น
โดยผู้ตายหรือว่าเจ๊แดงโมโหฮะ
คว้ามีดปลายแหลมจะมาแทงเธอนี่คำกล่าวอ้างของน้อยหนานะครับ
จนเกิดการต่อสู้กันแย่งมีดกัน
เมื่อน้อยหนาแย่งมีดกลับคืนมาได้
ก็เลยผลักเจ๊แดงล้มลงไปนอนบนโซฟา
แล้วจากนั้นคุณใช้มีดปาดคอเจ๊แดง
เลือดทะลักเสียชีวิตนะครับ
จากนั้นน้อยหนาก็ค้นหาทรัพย์สินของมีค่า
แล้วก็ถอดแหวนของผู้ตายไปหนึ่งวง
ก่อนจะปีนหน้าต่างขี่รถจักรยาน
นำมีดปลายแหลมไปทิ้งลงลำห้วยฮีนะฮะ
ซึ่งห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
และวานี้ได้นำแหวนของผู้ตายเนี่ย
โยนทิ้งไว้ข้างโซฟาที่พบศพ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นประเด็นอย่างหนึ่งนะ
เพราะตอนแรกคิดว่ามีการลักทรัพย์ไป
แล้วตอนหลังตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุ
เจอแหวนเอ๊ะหรือไม่ใช่การลักทรัพย์

น้อยหนาสารภาพเอาไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วโยนคืนให้
เจ้าหน้าที่ต้องทำการตรวจค้นทรัพย์สินทุกอย่างในที่เกิดเหตุ
ตอนแรกอย่างที่บอกไม่พบแหวนดังกล่าว

รวมทั้งอีกหนึ่งเบาะแสที่นำไปสู่การจับกลุ่มน้อยหนานะคุณ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจรอยเท้าที่เปื้อนเลือด

ตรวจไปตรวจมาผลพบว่ารอยเท้าเหล่านี้
มีลักษณะคล้ายผู้หญิงหรือว่าคนอายุไม่มาก

ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวไปก่อนหน้านี้ที่เป็นผู้ชาย
คือเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาดูอีกกลุ่มหนึ่งเลย

ถูกจับควบคุมตัวในคดียาเสพติดเฉย
ทีนี้เห็นรอยเท้าเล็กก็เลยคิดว่าเป็นรอยเท้าผู้หญิง
เปลี่ยนเป้าหมายและสโขปภาพเข้ามาเรื่อย
จนสุดท้ายจับน้อยหนาได้และน้อยหนาสารภาพนะครับ
ช่วงบ่ายตำรวจได้ประสานนักประดาน้ำไปงมหามีดของกลาง
น้อยหนาอ้างว่าทิ้งลงไปในลำห้วยฮี
ซึ่งขณะนี้นะฮะคือน้ำมันหลากคุณ
เนื่องจากเป็นหน้าฝนแล้วก็ในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกนะครับ
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะค้นหาได้เจอ

เนื่องจากอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

แต่ถามว่าควบคุมตัวไว้ไหมควบคุมฮะ
นี่คุณผู้ชมคดีใหญ่ที่ปิดได้แล้วนะครับ
คดีที่บึงการฆ่าเจ๊แดงเนี่ยนะฮะ
ก็ห้าวันนะคะนำมาสู่จุดจบของคดีได้ตัวคนร้าย
ก็ถือว่าตำรวจทำงานได้รวดเร็วทีเดียว
แต่หลักฐานสำคัญคือมีดเนี่ยคุณมันยังอยู่ในน้ำอยู่นะฮะ